แป้ง ไม่ได้ต้องทาแป้งนะเนี่ยแป้งก็ต้องกันน้ำ คุณผู้ชมแป้งหมดแล้วอดสวยเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งที่ร้านเครื่องสำอางเขามีลดราคาแล้วก็มีแป้งกันน้ำเยอะแยะเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวนี่นะคะเราก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะช่วงนี้ฝนตกลงมาบ่อยๆสาวๆที่ทาแป้ง
หน้าหรือปัดมัสคาร่าที่ไม่กันน้ำระวังน่าจะเลอะจะเยินได้นะคะคุณภาพของอากาศรวมไปถึงสภาพอากาศเป็นยังไงเราตรวจสอบกันหน่อยดีกว่ามาดูจากแผนที่ดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มเมฆฝนยังคงปกคลุมทางตอนใต้ของประเทศไทยอยู่เลยแล้วก็จะตกหนักหน่อยนะคะบริเวณอันดามันค่ะเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือเส้นดำๆเนี่ยนะคะมันวิ่งขึ้นมาพาดผ่านทาง
ภาคใต้นะคะแล้วก็ขึ้นไปตอนกลางของประเทศทำให้เราเห็นกลุ่มฝนค่ะที่ตกหนักบริเวณอันดามันภาคใต้แล้วก็ทางฝั่งแถบตะวันตกทั้งแถบเลยเฝ้าระวังกันหน่อยแถบจังหวัดระนองจังหวัดพังงานะคะรวมไปถึงทางภาคตะวันตกทั้งแถบสิ่งที่สำคัญนะคะทางภาคใต้ที่จะเจอก็คือเรื่องของคลื่นค่ะคลื่นแถบนี้นะคะสีน้ำเงินเข้มเห็นไหมคะประมาณ สองถึงสาม เมตรก็ว่าได้เลยนะคะส่วนภาพรวมของสภาพอากาศนะคะวันนี้ต้องบอกว่า

ประจวบชุมพรเพชรบุรีเฝ้าระวังกันด้วยภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองและมีเมฆเป็นส่วนมากร้อยละหกสิบของพื้นที่ ระหว่างที่ระนองและพังงาคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกแล้วก็มีเมฆมากนะคะร้อยละหกสิบของพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังการกระจายกระจายทั่วไปโดยเฉพาะ
คลองสามวาก็จะมีโอกาสเกิดฝนกันได้มากด้วยนะคะเอาล่ะค่ะไปช้อปปิ้งกันต่อแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังเซลล์เลยคุณผู้ชมจะได้แป้งมาทากันน้ำกันด้วยนะคะขอให้มีความสุขแล้วขอ